ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน

อยู่ตาคลี
คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนา

มูลค่าหกหมื่นบาท

ได้ครับ ดีใจดีใจดีใจดีใจ
ร้องได้แบบนี้รับเงินทุนไปสู้ชีวิตแล้วค่ะ
หมื่นบาทครับ โอ้โหยินดีด้วย
จากบทเพลงของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณ

สังเกตไหมคุณป่าทุกเพลงเลยที่พี่
เขาจะร้องเนี่ยเขาจะเอารูปแม่เขาขึ้นมา

ผมรักแม่มากครับแม่ผม ตั้งแต่เล็กจนโตเห็นแม่มันลำบากมาตลอดครับ

แกจะทำงานเนี่ยบางครั้งผู้ชายบางคนยังทำไม่ได้เหมือนแม่ครับ ค่ะ

คุณพ่อเสียชีวิตเป็นมะเร็งครับผม
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ตั้งแต่ผมก่อนผมจะบวชครับ
แกเป็นทหารผ่านเกาหลีมา ก็อายุไม่เยอะนะฮะเสียไป นะฮะ ครับผมค่ะแล้วที่ระหว่างที่คุณพี่ยกรูปคุณแม่เนี่ยในใจเนี่ยอธิษฐานว่าอะไรอยู่อะอธิษฐานขอให้ได้แม่ผมอยากจะได้เงินส่วนนี้ไปรักษาแม่ ตอนนี้พี่สื่อสารกับแม่เนี่ยรู้เรื่องประมาณไหนระดับไหนเขาตอบโต้คุยกับพี่ได้ไหม
ครั้งล่าสุดเลยผมเคยเรียกแม่
ดังๆแม่เขย่าตัวแม่ อืม

มีอย่างเดียวแกยกมือลูบหัวผม น้ำตาแกไหลตลอดครับ
ถ้าวันนี้พี่มีโอกาสได้บอกอะไรแม่บางอย่าง
ถ้าแม่ฟังแล้วเข้าใจในสิ่งที่พี่พูด
พี่อยากจะบอกกับแม่ว่าอะไรคะ
อยากจะบอกว่าแม่ ลูกจะพยายามทำให้ได้ตามเป้าหมาย
เพื่อที่จะ นำเงินไปรักษาแม่ซื้อที่นอนลมให้แม่
ตามที่ผมได้คาดหวังไว้

ก็คืออยากให้คุณแม่ มีความสุขสบาย ที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้
แม้ว่าท่านจะแก่ชะลาอายุมากแค่ไหนแล้วก็ตาม
อยากให้ท่านมีความสุขเพราะเห็นจำความได้ก็คือแม่ลำบากมาก
เลี้ยงเรามาตั้งแต่เราจำความได้
ตั้งแต่แกชักไปนะครับแกพูดไม่ได้ครับ

ร้องได้อย่างเดียวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างเดียวครับ

คือก่อนจะชักเนี่ยตอนก่อนก็นอนติดเตียงแหละแต่ว่ายังพอพูดได้บ้าง

ก็แกก็คงทราบดีว่าพี่ดูแลแกเป็นอย่างดี

ว่าแกมีความสุขตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะนะพี่นะ

แต่คนที่เหนื่อยกับผมคือภรรยาครับ

ถามลูกชายในคนที่สี่ชื่อน้องน้องอะไรครับ

น้องสิริชัย คุณพ่อคนนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีครับไม่เคยทิ้งครับ ก็ บ่นอยากจะไปบวชเมื่อก่อนหนีบวช แล้วก็ไม่หนี

ก็คงจะห่วงลูกอยู่ครับ ก็ภูมิใจตรงนี้นะครับ

ก็ขยันนะครับ ไม่ค่อยพูดอะไรเยอะเท่าไหร่

ครับ พอๆกัน
นะเราก็พูดน้อยเหมือนพ่อ

คุณพ่อเป็นไงบ้างครับในสายตาของเรา
ก็พ่อขยันค่ะ
พ่อเป็นพ่อที่ดีสำหรับหนูอะค่ะ

ก็ดีใจค่ะที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ

แต่หนูก็ดีใจค่ะที่มีพ่อแบบพ่อค่ะ

คือรู้สึกแบบรักพ่อจังเลย
รู้สึกเวลามองพ่อแล้วมีความสุขแล้วก็สดใสจังเลย
มันเป็นอย่างนั้นจริงอย่างที่พี่เห็นไหมคะ?

ถ่ายทอดความรู้สึกอะไรหลายอย่างออกไปค่ะ
ไม่เคยพูดเลยเหรอว่ารู้สึกยังไง

หนูเขินค่ะหนูไม่ค่อยสนิทกับพ่อเพราะเด็กๆหนูกลัวพ่อมาก

ใช่ถ้าทำหน้ายักษ์ใส่หนูหนูกลัว

วันนี้แหละจะเป็นวันที่ดีเลยที่หมิวจะได้เปิดใจกับพ่อ

ความรู้สึกลึกของเราของลูกสาว

รู้สึกยังไงบ้างกับพ่อคนนี้

มันคงรวมอยู่ในคำนี้หมดแล้วอะค่ะ

ผมจะเห็นลูกสาวอยู่กับแม่วันหนึ่ง

ครับ แล้วผมจะไม่มีโอกาสได้จะคุยกับลูกวันหนึ่งถึง

งานนี่คือคนของคุณทั้งนั้นเลยนะทั้งเมียทั้งลูกเนี่ยคุณมีความสุขไหม
เวลาถึงคุณไม่พูดเนี่ยอยู่บ้านคุณมองไปเนี่ย
ถึงเห็นแม่ก็ตามแม่นอนอยู่ในป่วยอยู่เนี่ย

ผมรู้สึกภูมิใจครับที่ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ผมสามารถทำให้ครอบครัวอยู่รอดมาได้ทุกเท่าทุกวันนี้ครับ
คนที่มีความรับผิดชอบมีทุกอย่าง
ไม่ทอดไม่ทิ้งดูแลทั้งหมด
ก็อยู่ที่คุณสินอนันต์แล้วล่ะครับที่จะต้องใช้ความสามารถ
เหล้าบุหรี่เลิกมาหลายสิบปีแล้ว เลิก เลิกเลย นะครับ
จะบอกว่าไม่เคยดื่มไม่เคยคงไม่มีใครเชื่อ
แต่คือลองแล้วก็เลิกซะเลิกครับเลิกได้
อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พี่ไม่เลิกและอยากให้ไปคือ
ไปหาหมอไปเจาะเลือดไปโรงพยาบาลนะพี่นะครับ ค่ะ ผม
ถ้าหยุดตอนนี้มีหกหมื่นแน่
แต่ก่อนที่จะคิดว่าหยุดหรือจะอะไรมาฟังกันดีกว่านะฮะ
มาถึงเพลงนี้แล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้าครับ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

อุปสรรคหนึ่งที่พี่จะต้องฝ่าฟันไปนะ
เริ่มยากขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดี
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้า

คุณสินอนันต์คุณจะสู้หรือคุณจะหยุด

คุณจะสู้ หรือหยุดครับ

ตัดสินใจสู้แล้วแต่ว่าหนทางในการสู้
จะสู้ไปแบบคนเดียวหรือจะสู้แบบมีตัวช่วย

ตัวช่วยของเราจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ใช้ครับ

ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของ ดวงชะตาราศีกัน

ที่จะต้องเลือกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในร่างหลายอย่างนะครับ
คุณชินนันเลือกให้ดี
มีสิทธิ์เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

ถามนิดนึง

เพลงอะไรครับที่ให้กับเราไว้คุณสินอนันต์ ทหารบกพ่ายรักครับผม ทหารบก
พ่ายรักเหตุผลที่

มีอะไรไหมฮะ พ่อพ่อผมเป็นทหารครับ

ทหารสงครามเกาหลีเลยนะครับ
เอาล่ะคุณสินอนันต์เพลงนี้

กดดันพอสมควรเพราะว่ามีมูลค่าถึงแปดหมื่นบาท

ต้องเป็นของเราเงินแปดหมื่นบาท

ต้องกินต้องใช้กันทั้งนั้น
ขอให้โชคดีครับคุณเชนนัน

มาถึงเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลงมาครับ

นางฟ้าคงจำแลงมาล่อ ใจพี่จอ
แม่นวลละออไฟฝัน ใจ บึงไปถึงที่รัก
สองเราฝากฝากใจรักผูกพัน

จากกัน ไว้ วัน เจ้ามีคู่มั่นประคอ
ไหนน้องว่ารัก ทหารทัพบก แล้วมาโกหก จนหัวอกกลัดน้อง
เจ้าไม่น่าแช่เชือน เห็นพ้น ระเรือน มีเงินมีทอ
แง่งเดียวบังเดียว ไม่เหลียวมามอง
เงินเดือนให้น้อง ก็น้อยเต็มที
ลืมลืมทหาร
เดินดิน ลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรี

เป็นเพลงลูกทุ่งที่ มีความไพร้อในตัวเองคือฟังแล้วมันมัน
แต่จะชื่นอกชื่นใจไปกว่านี้ถ้าร้องถูกหมดทุกคำเราได้แปดหมื่นไป
ครับผม ทางเรานี่จะดีใจดีใจอย่างยิ่งเลยคุณพี่ค่ะ
แล้วก็ก้าวไปสู่เพลงที่เป้าหมายนะครับ
คือเพลงที่หก หนึ่งแสนบาทพร้อมกับพ่วงตัวช่วยที่เหลือไปอีกสองตัวด้วยกัน

ตัวเด็ดก็ยังอยู่นะครับข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่
นะครับ ขอให้พี่โชคดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณครับ ครับผม
มาถึงเพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณสินอนันต์ร้องได้หรือว่าร้องผิด
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทคุณสินอนันต์
ร้อง

ลูกทุ่งสู้ชีวิต